คุณผู้ชมค่ะพาไปดูน้ำใจของคนบันเทิงค่ะ
ส่งไปช่วยเหลือคนใต้นะคะซึ่งอย่างที่ทราบกันค่ะ
ประสบปัญหาน้ำท่วมโอ้โหยาวต่อเนื่องหลายอาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะพี่เปิ้ลนาคอนค่ะ
ก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ลงพื้นที่ไปด้วยตัวเองในการ
ไปมอบของบริจาคให้กับพี่น้องชาวสุราธานีค่ะ
ครั้งนี้นะคะพาลูกชายไปด้วยคนนึงค่ะ
นั่นก็คือน้องออก้านั่นเองค่ะ
และอีกคนนึงนะคะซึ่งหลายคนเห็นหน้าแล้วต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ
นั่นก็คือมิกกี้ยูชรนั่นเองค่ะ
ศิลปินเกาหลีอดีตสมาชิกวงโดงวังชิงกิ

หลายคนถามว่าเอาไปมายังไงทั้งคู่ถึงได้แบบมาซี้กันได้นะคะ
เปิ้ลเล่าผ่านไอจีของตัวเองนะคะบอกว่า
บังเอิญเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เพิ่งเปิดใหม่แถวพระรามสามนะคะ
ซึ่งคุณยูชอนเนี่ยมาเป็นลูกค้าพูดคุยกันหลายเรื่องนะคะ
รวมไปถึงเรื่องการลงไปช่วยน้ำท่วมด้วย
ซึ่งหนุ่มมิกกี้เนี่ยค่ะเขาก็เซเยสทันทีค่ะ
อาสานะคะมาแบบไม่ลังเลค่ะ
บอกอยากลงไปเห็นด้วยตาของตัวเองนะคะ

นั่งเจ็ดสกีนะคะขับไปพร้อมน้องออก้าค่ะ
ตะเวนไปตามบ้านเรือนของพี่น้องผู้ประสบภัยนะคะ
แล้วก็มอบของยังชีพนะคะมอบกำลังใจให้
โดยมีพี่เปิ้ลเนี่ยไลฟ์สดบรรยากาศมาฝาก

ตัวเล็กอยู่กี่คนน่ะ

เดี๋ยวพี่อยู่ชอนออก้าพาพี่อยู่ชอน
สวัสดีค่ะ อะ อะ
พี่อ่าน้ำนะอยู่กันทั้งบ้านนะ
อ่า เอาน้ำด้วยอ่าให้ตัวเล็กเอาค่าขนมให้ตัวเล็ก
ค่ะก็เป็นภาพน่ารักนะคะ
แล้วก็คุณมิกกี้เนี่ยโอ้โหถึงแม้ว่าจะเป็นคนต่างชาติ
แต่ก็โอ้โหให้น้ำใจคนไทยเยอะมากจริงค่ะ
ใช่แล้วค่ะถึงแม้ว่าระดับน้ำมันจะลดลง
แต่ว่าร่องรอยความเสียหายและความช่วยเหลือมันยังต้องการอยู่นะคะ